กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะครับเสิร์ชหาดูแล้วก็พิมพ์คำว่าแอดไทยรัฐ
ว่ากระบี่นั้นน่าเที่ยวมากแต่จริงแล้วนะหลาย
เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมจะอยากพาไปเที่ยวที่หนึ่ง

ตลอดกินกันที่ตลาดสดเทศบาลตะบนธาตุพนม

ที่นี่ก็อร่อยสถานที่ท่องเที่ยวก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ

คือเป็นอาหารพื้นถิ่นอีสานด้วย
ใครที่ชอบอะไรแซ่บแล้วก็ติดตามได้จากรายงานครับ
มาเยือนเมืองลุ่มน้ำโขงมือนี้
เขาไปสำรวจตลาดพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่น
ของชาวนครพนมเขาจักหน่อย
มีทั้งหนังเข็มหรือหนังควาย

โอ้โหละลานตาเชียวล่ะค่ะ
เดินไปเดินมาก็ไปเจอกับเจ้าแมลงชนิดนี้

เป็นตาแซ่บหลายเด้อค่ะเด้อ
เมนูนี้จะถูกเนรมิตให้ออกมาเป็นยังไง
แม่ครัวบ้านดงขวางเขาพร้อมอยู่แล้ว
กับเมนูแกงแมงจีนูนผักหวานยอดหวายไข่มดแดงเด้อ

อย่างตะไคร้หอมแดงพริกผักหวานยอดหวาย
เห็ด ไข่มดแดง และแมงจีนูน
ที่เป็นพระเอกของเมนูนี้
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาร้า

ก็นำพริกขี้หนูมาตำให้ละเอียด
พอน้ำเดือดก็ใส่ยอดหวายตามด้วยแมงจีนูน
เห็ด และใส่พริกขี้หนูที่ตำละเอียดลงไป
เพิ่มรสชาติด้วยน้ำปลาร้า

ต้องมีไข่มดแดงและผักติ้วเพิ่มความเปรี้ยว

พร้อมรับประทานจ้า
ได้เวลาของจานแซ่บแบบตำป่นกันบ้าง
กับเมนูตำป่นจักรจันทร์

อย่างข้าวคั่วพริกป่นหอมแดงมะนาวข่าต้นหอมผักชี
ดอกกระเจียว น้ำปลาร้า
และก็เจ้าจักรจันทร์พระเอกของเมนู

ข้าวคั่ว ดอกกระเจียวและข่าซอย

ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าและน้ำมะนาว
คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกที

พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า

ที่เที่ยวใหม่ในตลอดข่าวนะคะ

ค่ะแล้วก็มีข้าวเหนียวร้อนน้ำจิ้มนะ

เชื่อว่าหลายคนน้ำลายไหลกันแล้วตอนนี้

ก็มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาเหมือนกันว่าน่ากินมากเลย
โอ้น่าไปเที่ยวนะแล้วก็อาหารอร่อยเยอะแยะมากมาย

เอาใจคนที่ชอบทานอาหารป่าของป่ารวมไปถึงเปิบพิษดารเมนูแปลกหน่อย
คุณเคยทานแปลกสุดคือเมนูอะไร?
ก็น่าจะเป็นกบผัดเผ็ดอะ
กบผัดเผ็ดใช่ไหมธรรมดาแล้วพวกนกหนูนาอะไรอย่างนี้
ธรรมดาเพราะว่าเดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมและคุณชนะ
ไปดูเมนูปลากระเบนผัดเผ็ดค่ะคุณ
ไปกันเลยที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
ปลากระเบนผัดเผ็ดนี่หน้าตาดู

ใช่คือดูเผินก็จะเหมือนแบบผัดเผ็ดทั่วไป

เหมือนปลาไหลปลาดุกอะไรแบบนี้
แต่ว่ามันหนึบอย่างที่คุณชนะบอกจริงนะคะ
นี่คือผัดเผ็ดปลากระเบนสูตรสมุนไพรของนายวรชำนิด

เป็นเจ้าของร้านลุงวรอาหารป่า
ที่ริมเขื่อนเจ้าพระยาตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
เราจะพาคุณผู้ชมไปท้าพิสูจน์ความอร่อยของผัดเผ็ดปลากระเบนสูตรเด็ด
เต็มไปด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิดเลย
เด็ดขนาดที่ว่ามีชาวบ้านทั้งในแล้วก็นอกระแวกบ้านเนี่ยนะคะ
ติดใจมากแวะเวียนกันมารับประทานเป็นประจำ

เดี๋ยวเราให้ดูสูตรเด็ดเคล็ดลับของผัดเผ็ดปลากระเบน
สูตรสมุนไพรของลุงวอนหน่อยเขาบอกว่า
เขาจะคัดสรรปลากระเบนที่สดใหม่จากร้านประจำ
นำมาเตรียมไว้แบบนี้ค่ะให้ลูกค้าทุกวัน
พอลูกค้ามาสั่งซื้อผัดเผ็ดปลากระเบนปุ๊บ
ไม่ว่าจะเป็นราดข้าวหรือเป็นกับข้าว
ก็จะหั่นปลากระเบนเป็นชิ้นพอดีคำนะคะทำเลย
จากนั้นตั้งน้ำมันให้ร้อนนำพริกแกงลงไปผัด
ให้มีกลิ่นหอมฟุ้งกันไปสามบ้านแปดบ้าน
โอ้โหฟุ้งไปทั้งซอยเลย

แล้วก็นำปลากระเบนลงไปผัดรวมกับพริกแกงแบบนี้ ครับ
ผัดไปเมื่อได้ที่ก็ใส่พริกไทยอ่อน
กระชายใบมะกรูดใบยี่ราพริกชี้ฟ้าอ่อนลงไป
แล้วก็ผัดอีกรอบนึงคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เนี่ยค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ตอนอยู่ในกระทะนะคะ
พอคลุกเข้าเข้ากันจนหอมได้ที่ส่วนผสมทุกอย่างลงตัวสุกแล้ว
ก็จะได้มาเป็นผัดเผ็ดปลากระเบนสูตรแซ่บ
ร้านลุงวอนที่เหนียวนุ่มหนึบและรสชาติเผ็ดร้อน
อร่อยกลมลงตัวฝุดเลย

มามาดูกันถ้าเกิดสั่งเป็นกับข้าวแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็จะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาท
แต่ถ้าเป็นแบบราดข้าว สามสิบ บาทเท่านั้นเอง

ถูกมากเลยเปิดให้บริการตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
จนถึงห้าโมงเย็นทุกวันไม่มีวันหยุด
ใครเป็นสายป่าอาหารป่าแบบนี้
ต้องไปลองหารับประทานกันดูนะคะ
คอนเฟิร์มเลยว่าอร่อยจริง
ริงเหนียวนุ่มหนึบกุ๊บกับกุ๊บกิ๊บเลย
โอ้โหมันจะหนุบหนับอะไรขนาดนั้น

เอาล่ะเพราะว่าอาหารป่ามันต้องเผ็ดแซ่บอย่างนี้เลยแหละครับ
แล้วก็มีมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้น

แตกเลยดิฉันอ่านไปก็แบบอยากลองดูเหมือนกันนะ
น่าลองคือเราจะได้รู้ว่ามันจะแตกต่างกับพวกผัดเผ็ดปลาดุก

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่หมดเพราะว่าในช่วงของตลอดกิน
จะพาไปกินกันที่เมืองโอ่งราชบุรี
พาไปเจอกับสาวสวยคนนี้
สาวสวยบ้านโป่งเมืองโอ่งราชบุรี
ไปทานกันร้านนายคาเฟ่เขาบอกว่าอร่อยครบรสแถม
บรรยากาศสุดยอดเลย
ไปดูกันหน่อยนะครับติดตามในช่วงของตลอดกิน
โดยใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power โอ้โห คุณผู้ชมครับได้เห็นกันไปแล้ว
ของเก่าเยอะแยะมากมายของเก่าทรงคุณค่า

ไม่มีอยู่อย่างเดียวก็คือภรรยาเก่านะฮะ
เอาล่ะแล้วที่สำคัญผมพามาที่นี่นะครับ
ที่บ้านโป่งวันวานมาเปิบอาหารยนต์ของเก่า

อาหารก็อร่อยแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่นี่
ก็ถือว่าขึ้นชื่อแล้วก็มีสิ่งที่เป็นของโบราณมากมาย
เขาเริ่มเก็บสะสมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นู่น
หากลบกลบปีปัจจุบันก็โอ้โหสี่สิบกว่าปีมาแล้ว
ถือว่าของเก่าทรงคุณค่าเยอะแยะมากมาย
มาติดตามเรียนรู้ศึกษาหาความรู้กันได้
และที่สำคัญมาในช่วงของตลอดกินวันนี้
เดี๋ยวจะพาไปทานอาหารอร่อยขึ้นชื่อ
ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ไปพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้ของผมนะครับ

โอ้โหช่วงนี้บรรยากาศกำลังเย็นสบายเลยทีเดียว
ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านนายคาเฟ่
แล้วก็อยู่กับคุณจุ๋มเจ้าของร้านด้วยนะครับ

แล้วที่สำคัญโอ้โหอาหารวางเรียงรายอยู่แล้วนะครับคุณจุ๋มครับ

อาหารนี้ได้กลิ่นโชยมาแล้วอยากกินอยากกินแล้ว

ดูกันก่อนว่าร้านนี้เขามีที่มาที่ไปอย่างไรครับคุณจุ๋ม
ช่วยบอกถึงที่มาที่ไปของร้านเราหน่อยว่ามันมีไอเดียมีสไตล์การตกแต่งร้านยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ คือร้านเนี่ยนะคะ ตอนแรกเนี่ยมันเป็นบ้านเก่า

ที่เป็นบ้านโรงเลื่อยเก่าล้างมาหลายสิบปี เราก็เลยมองเห็นความงามที่มันอยู่ติดริมแม่น้ำแล้วก็อยู่ในตลาด อืม

เราก็เลยเอากลับขึ้นมา renovate เป็นโรงแรมสไตล์วินเทจ

เดียต่อยอดยังไงฮะจนมันมีเป็นร้านกาแฟแล้วสุดท้ายเปิดร้านอาหารด้วย
ก็คือพอเราทำโรงแรมเสร็จ คนก็บอกว่าเออถ้าทำโรงแรมเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำเราต้องมีร้านกาแฟ

ก็เลยต้องเริ่มทำร้านกาแฟขึ้นมา

จากนั้นพัฒนามาเป็นร้านอาหารแบบนี้

ขอแนะนำว่าเราจะเป็นออเดิฟก่อนนะคะ
เป็นกุ้งทอดซอสสลัดตะกร้าเผือกค่ะ เป็นไงคะ ค่ะ ค่ะ กรอบอร่อยแล้วก็ รสชาติของซอสนี่มันเข้มข้นมาก
โหนี่ชิ้นเบอร์เริ่มเลยนะครับ ค่ะ

Chop ซอสบาร์บีคิวค่ะ อืม สุดยอดเต็มคำ
ผัดสปาเกตตี้พริกไทยดำปูนิ่มทอด

รสชาติเข้มข้นอร่อยมาก
เมนูนี้ครับคือเมนูอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ

กระดูกอ่อนต้มแซ่บเดี๋ยวจะลองทานดูนะครับ

รสชาติหวานเผ็ดลงตัว

โอ้โหทานไปเพลินเลยครับ
พี่จุ๋มครับร้านนี้อาหารก็อร่อย

คุณผู้ชมเห็นแล้วผมเชื่อเลยครับว่า

อ่า แล้วก็เฟซบุ๊กนายคาเฟ่เลยค่ะ

ที่ให้โอกาสกับทางตลอดกินของเรานะครับ

ขอบคุณค่ะ อาทิตย์หน้าจะไปกินที่ไหนติดตามกันได้
ผมจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับ
ส่วนช่วงนี้แหมยังวางเรียงรายอยู่เลย

ไปเจอกันในสตูครับ นี่ยังอิ่มจนถึงทุกวันนี้เลย อ๋อเยี่ยมมาก โป้งทำไม นี่ไงเอาบรรยากาศมาให้ดู เอายังไม่อิ่มอีกเหรอ เอา เดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพาไป โป้ง โป้งแล้ว ดูแต่บรรยากาศเหรอ ท้องจ๊อกจ๊อกจ๊อกจ๊อกนึกว่า เสียงน้ำไหล โอ้โหกินซะเรียบเลยโต๊ะเนี่ย ค่ะ โอ้โหก็ของเขาอร่อยและที่สำคัญ
นี่คุณผู้ชมก็ไลน์มาพูดคุยกับเราด้วยนะ
บอกว่าที่ราชบุรีของกินอร่อยเยอะแถมราคาไม่แพง
จำได้ไหมล่ะที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วหนึ่งเมนูหนึ่งร้าน
ก็คือข้าวมันไก่จับกัง

ข้าวมันไก่ยังไม่ซื้อฝากเลยนะ
ไม่รู้จะว่าไงห่อกลับมาอย่างนี้ก็ไม่มี
ดูคุณจะเอาเรื่องอารมณ์ส่วนตัวมาพูดหมดเลยนะ
วันหลังนะถ้าดิฉันไปนะ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับพักกันสักครู่นะ
ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวให้ได้ติดตามอีกมากมาย